แต่งงานเนี่ยมันจะเป็นวันที่มันจะจดจำเลยนะ ยุ่ง แต่มันจะยุ่งนะ วันแต่งงานเนี่ยนะมันจะ

ไม่ใช่ว่าแบบมันน่าจดจำนะ แต่ว่างานเกือบล่ม เพราะว่าเธอโดนเท ไม่ได้โดนเทจากเจ้าบ่าวด้วย
เธอเล่าให้ฟังว่าจัดงานแต่งงานเนี่ยที่ผ่านมาไม่กี่วันเองยี่สิบห้านี้เอง
แล้วก็คุยกันว่าจ้างโต๊ะจีนจ่ายตังค์มัดจำไปแล้ว
คืนก่อนวันงานเจ้าของโต๊ะจีนโทรมา
มาขอตังค์กับคุณสุกัญญาเพิ่มหมื่นสองบอกว่าเนี่ยสั่งน้ำเอาไว้
คุณสุกัญญาก็บอกว่าเฮ้ยเงินในบัญชีตอนนี้มันมีอยู่ห้าพันเอง
ทีนี้เจ้าของโต๊ะจีนบอกว่างั้นงั้นโอนมาโอนมาก่อนหกพันได้ไหม
เออเพราะว่าเขาทีแรกขอหมื่นสองไง อ่าก็เลยขอให้โอนมาครึ่งหนึ่งก่อน อ่า
ทีนี้คุณสุกัญญาก็ไปหาตังค์มาก็โอนเงินไปให้ก็เห็นว่า
เออเนี่ยทางโต๊ะจีนเอาทั้งแก้วทั้งจานมาวางไว้ที่งานแล้ว
เซ็นสัญญาว่าจ้างกันเรียบร้อยแล้วโหถึงขั้นทำสัญญานี่คุณผู้ชมดู
อันนี้นี่คือเซ็นสัญญาเรียบร้อยเป็นลายลักษณ์อักษรนะ
มันไม่น่าจะโดนโกงไงถูกป่ะเพราะโต๊ะจีนโต๊ะละพันสามนะ
สั่งไปสี่สิบแปดโต๊ะเอาแถมให้อีกสามโต๊ะเอาเป็นเท่าไหร่ห้าสิบเอ็ดโต๊ะ
รวมทั้งหมด หกหมื่นสองพันสี่ร้อย แล้วมัดจำไป สี่หมื่น มัดจำไปเกือบครึ่งแสนน่ะ
ทีนี้เช้าวันงานเจ้าของโต๊ะจีนติดต่อมาแล้วก็บอกว่า
เนี่ยรถที่ขนอาหารมานะยางแตกแล้วตอนนั้นน่ะตัวคุณสุกัญญาร้อนใจแล้ว
พี่เบิร์ตถ้าเป็นงานพี่เบิร์ดพี่ไม่ร้อนใจเหรอเรื่องอาหาร
ใช่สิมันเป็นส่วนสำคัญที่เราแบบเราจะสร้างความประทับใจให้กับแขกเรือ
คนเป็นเจ้าภาพจะเสียหน้าเลยนะ
ถูกต้อง ใช่เรื่องอาหารนี่เป็นอันดับต้นๆก่อนสถานที่อีกนะ แขกมาไม่มีอะไรกินเนี่ย
ใช่ใช่ ทีนี้ก็เลยบอกว่าคุณสุกัญญาก็เลยบอกว่าอะไม่งั้นเดี๋ยวให้รถที่บ้านไปขนอาหารมาไหมล่ะ
ก็ถามทางฝั่งโต๊ะจีนไปนี่คือเสนอเต็มที่แล้วนะ ฝ่ายโต๊ะจีนก็แบบเหมือนกับบ่ายเบี่ยงอะ
จนผ่านไปชั่วโมงนึงละโต๊ะจีนโทรมาขอให้รถที่ขนโต๊ะเนี่ยขับไปเอาอาหารมาที่งาน
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เงียบหายไปอีกแม่เจ้าสาวแม่คุณสุกัญญาก็ร้อนใจแล้วก็ถามไปที่ทีมงานโต๊ะจีนหน่อย
ที่ยังเหลืออยู่ในงานเนี่ยนะว่าแบบเอ้ยเนี่ยไปเอาอาหารมาหรือยังฝั่งคนขับรถเขาก็บอกว่าก็
พวกผมเป็นคนขับรถไม่รู้เรื่องอะไรด้วยเลยตอนนั้นแม่คิดว่าไม่ดี

ต้องไปซื้ออาหารมาทำเอง

พี่เบิร์ตดูได้ลูกชิ้นทอด

ได้หมูทะได้มาบางส่วนเท่านั้นเอง

อันนี้คืออาหารที่เลี้ยงแขกในวันแต่งงาน

นั่นคือแบบจุกไปหมดค่ะแบบ
หัวนี่มืนแบบมืดไปหมดเลยว่า
จะทำยังไงเพราะว่าเขาก็จะแห่แล้วค่ะ

ประมาณห้าร้อยคนได้ค่ะที่มา
แล้วก็คือแบบมันจุกในอกอะค่ะ

คือถ้าเราไม่มีแบบพ่อแม่หรือว่ามีคนคอยตัดสินใจจัดการแทนเรา

คือถนนทุกสายจะจะหาเจ้าบ่าวเจ้าสาว
เบิร์ตเอาแบบนี้ไหมวะ คือฝ่ายอาหาร
สถานที่ฝ่ายน้ำอะไรจะมุ่งมาหาเจ้าสาวเจ้าบ่าว
นั้นเอาจริงนะคือวันงานเจ้าสาวจะต้องแบบเบาที่สุด
พยายามแบ่งหน้าที่ให้กับคนอื่นไปเลย
ให้คนอื่นตัดสินใจไปเลยตัวเจ้าสาวจะได้ดื่มดำอยู่กับความสุข
คือบางทีถ่ายรูปยิ้มกับแขกนะแต่หัวคิดเฮ้ยน้ำแข็งมาส่งยังวะ
แล้วเนี่ยอาหารจะพอกินไหมคิดอยู่แต่แบบนี้ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเนี่ยฝั่งเจ้าของโต๊ะจีนโทรมา
พอโทรมาแล้วก็เข้าใจว่าเฮ้ยจะ ขอโทษจะรับผิด ชอบขอโทษไหมอืมอืม
โพสต์ทำไม โพสต์ทำไมอะฮะจะโพสต์ประจานร้านฉันทำไม อ้าว
โพสต์ประจานโต๊ะจีนฉันทำไมลบเดี๋ยวนี้เลยนะ
ทีนี้ตัวคุณสุกัญญาก็บอกว่าไม่ลบ
จนกว่าคุณจะชดใช้ค่าเสียหาย

แต่มันก็ผ่านมาหลายวันแล้วไงยังไม่ได้เงินคืนเลย
จ่ายไปเท่าไหร่นะคุณสุกัญญาเอาอีกทีซิ
บาทจำได้ป่ะไอ้รอบมัดจำอะสี่หมื่น
แล้วรอบที่บอกให้โทรมาโอนอีกหกพันเอาเธอก็โอนไปให้
ยืนยันจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
เอาจริงนะฝ่ายโต๊ะจีนถ้าเกิดคุณอยากจะชี้แจง
เหตุผลวันนั้นคืออะไรที่เอาอาหารมาส่งไม่ทัน

ติดต่อผ่านทางไทยรัฐทีวีมาจะได้เป็นสื่อกลางเราจะได้รู้
แล้วจะได้เคลียร์ด้วยว่าสุดท้ายเรื่อง นี้จะจบลงยังไงค่ะ ครับอืม
อย่างไรก็ตามก็แสดงความยินดีกับคุณสุกัญญา
แล้วก็เจ้าบ่าวกับครอบครัวด้วยนะ